กรณีที่จะเล่าให้ฟังนี้นะคะก็ยังไม่ได้บทสรุปนะ

เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วจริงกับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ

บอกว่าถูกคนขับรถตู้
ถีบตกรถและเอาเงินไปด้วย

ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบแล้วนะคะ

เขาก็เลยก่อเหตุแบบนี้ลงไปนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะตำรวจภูทรเมืองชนบุรี

โชเฟอร์รถตู้โดยสารทำร้ายร่างกาย

อำเภอเมืองชนบุรีพอไปถึงนะคะ
พบคนนี้นะคะนายเครอนดาฟี่
อายุ ยี่สิบห้า ปี สัญชาติไอร์แลนด์ค่ะ

อายุสามสิบแปดปีพลเมืองดีที่เขาเห็น

แล้วก็ถ่ายภาพรถตู้โดยสารกรุงเทพพัทยา

เป็นภาษาอังกฤษแต่ว่าแปลมาแล้วนะคะ ถูกถีบตกรถ นายเครอนให้การว่าถูกคนขับรูคนขับรถตู้ ใช้เท้าถีบลงจากรถ ล้มลงได้รับบาด ถูกถีบตกรถเนี่ย แผลเลยเนี่ย ครับ เออ

คว้าเอากระเป๋าสตางค์ของเขาไปด้วย
ในกระเป๋าสตางค์มีเงิน สองพันห้าร้อย บาท
หลังจากมีปากเสียงกันเนื่องจากคนขับรถตู้นั้นเรียกเก็บเงิน สองพัน บาท
เขาบอกว่าอย่างนี้เรียกเก็บเงินสองพันบาท
แต่เขาเนี่ยโตเถียงกับคนขับรถตู้บอกว่าก่อนหน้านี้เคยนั่งมาแล้ว
เก็บสองร้อยเท่านั้น เออทำไมคราวนี้เก็บ สองพัน
เขาก็โตเถียงกันนะคะแล้วก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
เขาบอกนะชาวต่างชาติให้การกับตำรวจแบบนี้
ต่อมาช่วงเย็นทหารชุดปฏิบัติการคอสชชนบุรี
ไปนำตัวนายบุตตีศรีมนตรีคนขับรถตู้คันนี้

นายบุตรีได้ปฏิเสธข้อกล่าวหาการทำร้ายร่างกายแล้วก็ชิงทรัพย์
บอกว่ารับชาวต่างชาติคนนี้ขึ้นรถมาจริง
แต่ชาวต่างชาติคนนี้อยู่ในอาการมึนเมา
ขึ้นรถมาก็นอนเหยียดขาแล้วเอาขานี่ไปพาดบนเบาะ
แล้วก็ไปโดนผู้โดยสารคนอื่นแล้วก็โวยวายตลอดทางเลย
ก็เลยจอดรถบอกว่าให้ลงไป
รับว่าผลักลงจากรถจริงแต่ไม่ได้บอกว่าผลักด้วยมือ
หรือผลักด้วยเท้านะคะแต่ไม่ได้เอาเงินไป
ข้อนี้เขายืนยันเลยนะไม่ได้เอาเงิน สองพันห้าร้อย บาทไป
มีพยานเห็นเหตุการณ์ด้วยหลายคนก็คือคนที่นั่งรถมาด้วย

เบื้องต้นนะคะตำรวจดำเนินคดีในข้อหาทิ้งผู้โดยสาร
และจะได้สอบสวนต่อไปว่ามีความผิดอะไรบ้าง
เพราะยังไม่สามารถติดต่อผู้เสียหายได้นะคะ
ก็คือนายเครอนตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้
ส่วนรถตู้โดยสารทางเจ้าหน้าที่ทหาร
จะยึดไว้ในค่ายทหารก่อนเพื่อที่จะรอผลสอบสวนต่อไป
ก็ต้องเรียกฝั่งผู้ที่เสียหายที่แจ้งความก่อนหน้านี้
ก็คือนายเครอนดาฟี่เข้ามาพูดคุยก่อนนะคะ